มาดูเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพ

ถั่วแระญี่ปุ่นฝักน้อยเนี่ย

ถ้าคุณปลูกเป็นแล้วก็แล้วปลูกแบบมีมาตรฐานส่งขายไปต่างประเทศ

เกษตรกรที่นี่เขาทำได้อย่างไร
ติดตามกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
ชวนชาวตลอดข่าวมาดูเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองฉาง และอำเภอลานสักในจังหวัดอุทัยธานี หลังฤดูการทำนาปี
เกษตรกรแห่งนี้เขาได้หันมาปลูกถั่วเหลืองฝักสดหรือถั่วแระญี่ปุ่นสร้างรายได้
โดยมีคุณวัญชัยชีวระเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจของชุมชนแปลงใหญ่ผู้ปลูกถั่วแระญี่ปุ่น
ถั่วเหลืองฝักสดหรือถั่วและญี่ปุ่นของเราเนี่ยนะครับเริ่มต้นเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นครั้งแรก
ต่อจากนั้นก็มีการปลูกอย่างแพร่หลาย
ว้าวถ้านับดูแล้วก็เกือบสามสิบปีเลยนะครับ
ที่เกษตรกรในพื้นที่เขามีการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นส่งขาย
โดยปีนี้เกษตรกรในพื้นที่ได้โคต้าในการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นจำนวน สองพันเจ็ดร้อย ไร่
มีเกษตรกร หนึ่งร้อยสิบ รายที่ปลูกครับ
ซึ่งถั่วไร้ญี่ปุ่นเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยอายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียงเจ็ดสิบวันเท่านั้น
ที่สำคัญยังเป็นพืชที่มีตลาดนำการผลิตยังไงล่ะ
ก็คือจะมีบริษัทภาคเอกชนมาทำสัญญารับซื้อในราคาประกัน
ตั้งจุดรับซื้อในพื้นที่ก็ทำให้เกษตรกรแต่ละรายเนี่ยมีรายได้ที่ดีครับ
โดยก่อนการเก็บเกี่ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทำการเก็บตัวอย่างทุกแปลง
เพื่อตรวจสอบสารเคมีตกค้าง
ถ้าแปลงไหนพบสารเคมีตกค้างเกินค่ามาตรฐานก็จะยังไม่รับซื้อนะ
หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วเกษตรกรจะนำถั่วแระญี่ปุ่นขึ้นรถไปยังจุดคัดแยก
เพื่อคัดเมล็ดที่สมบูรณ์ตามความต้องการเท่านั้น
ก็จะมีการคัดแยกของเสียออกให้มากที่สุด
เมื่อรถเก็บเกี่ยวจากในแปลงเก็บเกี่ยวมาแล้ว
ก็จะถูกลำเลียงโดยรถเกษตรกรนะฮะ
หลังจากนั้นบริษัทภาคเอกชนก็จะมารับซื้อผลผลิต
แล้วก็จะรวบรวมผลผลิตของถั่วไร้ญี่ปุ่นเนี่ยไปแช่แข็ง
เพื่อส่งออกไปจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ซึ่งการปลูกถั่วไร้ญี่ปุ่นส่งขายของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองฉางและอำเภอลานสัก
แต่ละรายเนี่ยก็ทำให้พวกเขามีรายได้นับแสนบาท
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง